พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบดูดวงกับคนนี้
ไก่แบบนี้สวัสดีค่ะ
ไก่อาจารย์พอพาทินีมาเจอกับเราในทุกวันศุกร์แบบนี้เพื่อดูดวงดูโชคชะตา
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้หมอไก่จะมาดูดวงเรื่องตอนนี้เราผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้ว

ใช่ไหมหลายคนก็ถามมาว่าแหมดวงชะตาชีวิตฉันมันจะเป็นยังไงในช่วงครึ่งปีหลัง
หมอไก่ก็เลยจะมาทำการผ่าดวง

แต่ว่าวันนี้หมอไก่จะมาผ่าดวงกี่ราศี

ชาวราศีเมษเนี่ยโอ้โหในช่วงครึ่งปีหลังชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
หาความสงบสุขไม่ค่อยได้นะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าลงทุนตอนนี้

แบบว่าอาจจะผลประโยชน์ไม่ค่อยลงตัว

ส่วนใครที่มีคู่แล้ว

คือพื้นฐานดวงเนี่ยชาวราศีเมษเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว

ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ระวังระวังใจของตัวเองให้ดี

ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชายระวังให้ดีจะมีคนมาชอบ

อาจจะต้องเจอกับปัญหารักสามเศร้าเราสามคน

ส่วนในเรื่องของการงานโอ้โหงานเนี่ยค่อนข้างหนัก
แต่ว่าในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องงานการขยายงาน

ต้องรอประมาณกันยาถึงจะดีขึ้น
ช่วงนี้ราศีเมษต้องระวังหน่อยเนาะ

ผ่านไปแป๊บเดียวอดใจรอกันหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวกัญญาจะฉายแววเรื่องของการงานนะคะ
ส่วนราศีที่สองก็คือราศี
พฤกษกนั่นเอง ชาวราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่ามีเกณฑ์งานเข้า เป็นยังไงฮะ ค่ะ

หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่
โปรเจกต์ใหม่แปลกที่มันท้าทายความสามารถ
ซึ่งจะพึ่งพาเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารไม่ค่อยได้
ต้องทำงานเองต้องลงมือทำงานเองหมด

ชาวราศีพฤกษกเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในสองเรื่อง

เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ
เพราะว่าทำงานหนักไงบางทีก็แบบว่าไม่มีโอกาสได้แบบว่าดูแลสุขภาพของตัวเอง
มัวแต่ทำงานจนแบบว่าน็อตหลุด

ดูแลเรื่องสุขภาพก็คือต้องไปหามงหาหมอไปตรวจสุขภาพกันหน่อยก็ยังดี
หรือว่าแบบใส่ใจเรื่องของสุขภาพหน่อย
มัวแต่โหมงานหนักจนแบบว่าไม่ได้หลับได้นอนอะไรอย่างนี้

ช่วงนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีชาวราศีพฤกษกเนี่ย
อาจจะวางแผนในเรื่องของการใช้เงิน
การซื้อพวกทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถ
หรือว่าซื้ออะไรที่มันมีมูลค่าสูง

เห็นว่าช่วงไหนถึงจะเริ่มดีขึ้นคะ?
น่าจะช่วงประมาณปลายปีเลย ปลายปี

แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบใจเย็น

ใครที่ราศีเหมือนคุณชนะตั้งใจฟังนะ

แต่ลาบก้อนใหญ่ก้อนเล็กขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับการปั้น

ไม่ใช่โชคลาภสิครับหมอไก่
ลาบก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับบุญบุญกุศลที่เคยทำมานะคะ
ถ้าสมมติว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยชาวราศีเมทุนคิดว่าจะลงทุน นะ ครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่โอเคที่ดีเลย

นะคะราศีเมทุนนี่เรื่องเงินนี่ดีแล้วเรื่องอื่นเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องงาน เรื่องงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงค่ะ อ่าเป็นไง
มีเกณฑ์จะถูกเปลี่ยนแปลงเหรอคะหมอไก่
อาจจะไม่เห็นคุณชนะตรงนี้แล้วหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงไปในทางไหนฮะหมอไก่ฮะ
เปลี่ยนเก้าอี้อะไรอย่างนี้ไหมคะ อ่าเปลี่ยนเอ่อ
มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายตำแหน่ง
ว่ามีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่

ส่วนราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกัน
ดวงครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ยเรียกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่า

มันช้ามันหน่วงไปหมดเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเริ่มที่จะดีขึ้น
ความสำเร็จเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะแถมมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่
ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อีกด้วย นะคะแต่ว่าจะปวดใจอยู่เรื่องหนึ่ง ครับ
เรื่องอะไรเขาเรียกเก๊กซิมเลยเรื่องลูกน้องบริวาร
ลูกน้องบริวารจะทำให้เราปวดหัวเจอกับปัญหาบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ต้องอดทนกันหน่อยนะคะผ่านไปสี่ราศีนะคะสำหรับดวงครึ่งปีหลัง
ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันในทุกวันศุกร์ต่อไป
แต่ว่าได้เวลาตรวจสอบดวงชะตาจากผู้โชคดีทางบ้านสามท่านแล้วนะคะ
ท่านแรกวันนี้ก็คือคุณธอมเกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
คุณธอมถามเรื่องการงานการเงินและสุขภาพค่ะ
ในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยคือจะไปติดต่องานหรือว่าเจรจางานเนี่ย
มันมีโอกาสที่จะแบบประสบความสำเร็จ
ถ้าสมมติว่าเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยต้องเข้าหาผู้ใหญ่เพศชายจะดี

ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหต้องระวัง
เพราะว่าดวงมีเกณฑ์จะใช้เงินมาก
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งแบบไปลงทุนอะไรหนัก
หรือว่าให้คนอื่นยืมเงินจะมีเกณฑ์โดนชักดาบ

ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมีความเป็นไปได้สอง

ก็คือถ้าไม่โดนตัวเองก็คือจะโดนผู้ใหญ่เพศหญิง

เรื่องที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของพวกตับไตกระเพาะอาหาร
หรือว่าโรคเบาหวานหัวใจอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
ไม่ใช่มายกชุดนะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ระวังระวังดูแลรักษาสุขภาพอันนี้สำคัญนะคะ
ท่านต่อไปคุณนิรดาเกิด สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถามมาเรื่องสุขภาพและโชคลาภค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกระบบทางเดินอาหาร
ปากฟันหรือว่าพวกภูมิแพ้นะหรือว่าพวกพวกมดลูก อาจจะต้องระวังนิดนึง อ๋ อ
ผมแนะนำแล้วกันไปตรวจสุขภาพอันนี้สบายใจที่สุด
ใช่นะรู้ก่อนจะได้ป้องกันได้นะคะ
เรื่องของโชคลาภอันนี้สำคัญมากคุณนิรดาอยากรู้มาก

ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยโอ้โหยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ต้องเน้นเป็นเรื่องของการออมเงินมากกว่า

มันมีหลายรูปแบบออมเงินธนบงธนบัตรอะไรไปซื้อกันก็ได้
เยอะลองดูนะคะเลือกดูแล้วกันนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อย่าเพิ่ง
หุนหันพันแล่นนะเบากันหน่อยนะ
ส่วนท่านสุดท้ายนะคะคุณนัทธินีค่ะ

ถามการงานการเงินโชคลาภค่ะ
ในเรื่องของการงานนะคะก็คือมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้

โดยเฉพาะการเข้าหาผู้ใหญ่สำคัญมาก
เพราะว่าผู้ใหญ่จะช่วยหนุนทำให้งานประสบความสำเร็จได้ง่าย

อาจจะต้องระมัดระวังสามคนนี้ต้องระวังหมดเลย
ระวังในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบ

การเงินเนี่ยต้องระมัดระวัง
แล้วโชคลาภนี่ต้องระมัดระวังไหมคะ?
โชคลาภถ้าสมมุติว่าจะเสี่ยงดวงเนี่ยเอาน้อยๆดีกว่า

แบบว่าจะได้สบายอกสบายใจ

วันนี้สามผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบโดนชะตาจากหมอไก่

ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นใบโพนะคะของหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรค่ะ
เหตุเกิดจากว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคือดิฉันเอาไปแก้บน ครับ

ไปขอพรเรื่องการงานอะไรอย่างนี้
ได้ตามที่หวังไว้แล้วก็แก้บนแล้วก็ได้ใบโพนี้มา
ก็เลยนำมาแจกกับคุณผู้ชมทางบ้านโอ้โหหมอไก่น่ารักมาก
ใบโพนี้มันจะเสริมสิริมงคลเรายังไงบ้าง
ในเรื่องของพวกการงานความเจริญก้าวหน้านะคะค่ะ

สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบโดนชะตาไปแล้ว
รับไปเลยนะคะใบโพสามท่านสามรางวัลด้วยกัน